เกิดเหตุจราจนประท้วงปิดล้อมสถานีตำรวจภูธรถลางจังหวัดภูเก็ต
เมื่อผู้ชุมนุมใช้น้ำมันเบนซินบรรจุใส่ขวดแก้วทำเป็นระเบิดเพลิง
คว้างใส่รถเก๋งที่จอดอยู่ในโรงพักจนเกิดไฟไหม้ลุกลามและมีเสียงระเบิดดังสนั่นเป็นระยะ
ยิ่งตกดึกสถานการณ์ยิ่งบานปลายเมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมเผารถของตำรวจหกคันจนไม่เกรียม
และมีการคว่างปลาระเบิดเพลิงใส่ตัวอาคารจนเปลวไฟลุกไหม้อาคารวอดเกือบทั้งหลัง
ตำรวจขอรถดับเพลิงเข้าดับไฟแต่ไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เพราะผู้ชุมนุมขวางทางเข้าไว้จึงประสานตำรวจปราบจราจรเข้าระงับเหตุ
แต่ก็ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้
ขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนอ้อมไปด้านหลังแล้วจุดไฟเผาโรงพักและจุดประทัดเสียงดังก่อกวน
สุดท้ายต้องประสานกองกำลังทหารเข้าควบคุมเหตุการณ์
ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เจ้าหน้าที่ตรวจสอบความเสียหายภายในสภ.ถลาง
พบรถจักรยานยนต์และรถยนต์ถูกเผาวอดนับยี่สิบคัน
โรงพักถลางถูกเผาบริเวณชั้นสามทรัพย์สินราชการเสียหายจำนวนมาก
นอกจากนี้ยังมีเศษซากขวดแก้วตกเกลื่อนเต็มโรงพัก
ประเมินมูลค่าความเสียหายไม่ได้
ต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตตำรวจและทหารได้เชิญกลุ่มญาติของผู้เสียชีวิต
เจรจาถึงข้อเสนอที่ผู้เสียหายอยากร้องขอความเป็นธรรม
โดยมีหลักฐานภาพกล้องวงจรปิดจับภาพขณะที่ตำรวจสภ.ถลางขี่รถจักรยานยนต์สกัดจับสองวัยรุ่นหลังฝ่าด่านตรวจสกัดจับกลุ่มยาเสพติดโดยมีรถกระบะของตำรวจขับไล่กวดติดตามไปอย่างรวดเร็ว
ทำให้สองวัยรุ่นซึ่งขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาเกิดอุบัติเหตุถูกรถชนล้มคว่ำเสียชีวิตสองศพ
คือนายธีรพงศ์ศรีสมุทรอายุสิบเจ็ดปี
และนายปฐมวัฒน์ปนรักษ์อายุ ยี่สิบสอง ปี

อดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต

คดีนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน

ซึ่งเป็นผู้ที่เผาทำลายรถยนต์และทรัพย์สินของราชการ
รวมถึงกลุ่มคนที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่จนบาดเจ็บ

คือมีความชัดเจนแล้วว่าเป็นของผู้เสียชีวิต

ผมยืนยันว่าล้านเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าไม่ได้มีแต่ตำรวจอย่างเดียวมีคนนอกด้วย
ที่เห็นเหตุการณ์ในขณะตรวจค้น

มีการขอสารออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด แปดสิบแปด คน
ซึ่งเป็นคดีเกี่ยวกับการวางเพลิงเผาทรัพย์สินทางราชการ

ทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่และชุมนุมปิดถนน

เกี่ยวกับเหตุการณ์เสียชีวิตของสองวัยรุ่น
ได้สั่งย้ายตำรวจสภ.ถลางสี่นายไปช่วยราชการชั่วคราว
พร้อมตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย